ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ต้องมีกระโดด เอาละ คุณกรรชัยกักตัวนะฮะ มาริโอ
มาริโอมาแทนนะฮะ ครับผม ฮะ วันนี้อะนี่หาซื้อกันยากนะ วันนี้แจกฟรี แจกฟรีน้ำหอม โอ้สุดยอดนะ จริงเหรอมด
เซนชวสนะฮะ เราแจกเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นวันครบรอบข่าวใส่ไข่ของเราเข้าสู่ปีที่ เจ็ด กันแล้ว ค่ะ โอ้โห
นั้นเราก็เลยอยากจะบอกว่าส่งกระเป๋า นะคะของข่าวใส่ไข่เนี่ยไปให้กับแฟนรายการของเราโดยการร่วมสนุกกัน ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะ ฮะ ครับ
ก็จะมีน้ำหอมนะของพี่มดเป็นอันนั้นของรถเมย์ก็จะเป็นแบบว่ารุ่นนี้นะคะน้ำหอมมาดามฟิน
ต้องนั่งขายน้ำหอมกันโปรโมชั่นวันนี้ไม่ต้องซื้อ พรีเซนเตอร์ทั้งคู่
ของรถเมย์ก็จะเป็นสูตรแบบว่าซัมเมอร์ก็จะมีแบบหลากหลายกลิ่นนะคะอันนี้เป็นหนึ่งกลิ่นในนั้น
ก็คืออยู่ที่กระเป๋าสุ่มแหละว่าคุณจะได้กลิ่นไหนแต่บอกว่าหอมทุกกลิ่นล่ะนะ
ก็เพราะว่าฉีดเข้าไปรับรองสดกว่าจะได้เนี่ยสองปี

ฝากแจกกระดาษทิชชู่เปียกนะคะของที่รถเมย์ทำเอง
มีสองสูตรด้วยกันก็จะแบ่งไปให้กับแฟนรายการข่าวใส่ไข่ด้วยล่ะ
ตามที่เราบอกไว้ว่าเราจะแจกวันนี้ เราให้พร้อมกับ วันครบรอบรายการของเราไปเลยนะ ครับ
ทีนี้ เอาแบบขวดที่แกะแล้วมาหน่อยสิ
ร่วมสนุกกันได้ยังไงคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับเราได้สามช่องทางด้วยกันนะคะ
ตอบคำถามกันเข้ามาได้นะคะร่วมอวยพรกับเราได้
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนี่หน้าจอเราตอนนี้ค่ะ
สามารถที่จะร่วมอวยพรกับเรามาได้
วยพรครบรอบเจ็ดปีข่าวใส่ไข่ของเรา

ทีมแฉทีมแฉส่งมา
แม่ทำไมรายการเราไม่เห็นจะเคยแจกอย่างนี้บ้างเลยล่ะแม่
วันนี้ทีมแฉของเราเราไม่ได้ลูก
ทีมแฉส่งกันมาใหญ่เลย
ทีมแฉเราเน้นทำบุญ
แต่อันนี้เรารู้ว่าหลายคนตอนนี้ไม่ต้องซื้อแล้วล่ะ

อมจริงๆ สองร้อยใบ น้ำหอมสองร้อยขวด นะฮิวก้าทั้งหมดอีกสี่ร้อย ครับ สองร้อยเลยค่ะสองร้อยใบ สองร้อย โอ้ยสุดยอด ใช่ฮูก้าก็ครบชุดเลยค่ะสองร้อยชุดมีครบอย่างเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ
ขวดน้ำหอม นี่กว่าจะทำได้นี่สองปีแล้วเนี่ย โอ้โหนี่เขียนกูรูดมากนะ

เลิศหรูยูเนียนมอลขอฉีดบ้างมดขอฉีดบ้าง

เปรียบเสมือนจะมีแม่มดไปนอนอยู่ข้างที่เตียง

โอเค ละเรา รู้ว่าเราคุณไม่ต้องมา เสียเงิน เล็กๆ น้อยๆจาก เรา

อะคุณดูทีวีทุกวันนี้ก็ต้องเสียเงินซื้อของอยู่แล้ว
วันนี้เราขอฉีกกฎกติกาวันหนึ่ง
เป็นกำลังใจให้หนึ่งวัน เป็นกำลังใจส่งของขวัญ

วันนี้ Happy Birthday ขอบคุณแฟนๆที่เราเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วล่ะ

เอารูปมาสมัยก่อนแล้วรู้สึกอายค่ะ เออดู
แต่หน้าฉันไม่เปลี่ยน เออมดไม่เปลี่ยนพี่หนุ่มพี่หนุ่มหล่อขึ้นพี่หนุ่มหล่อขึ้น อ่า นะฮะ นี่ครับเจ็ดปี เออ เนาะ นี่
ข่าวต่างมามากมาย ค่ะอันนี้ล่าสุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่กลางหน้าผาก
ปีนี้ที่ผ่านมาเรียกว่าดุเดือด เผ็ดร้อนกันเลยทีเดียว ฮะ หนักหน่วงทั้งปี เราเข้าสู่นะครับขอบคุณแฟนๆรายการข่าวใส่ไข่ที่สนับสนุนพวกเรามาเจ็ดปี แต่ นี่ฮะ
สองร้อยเท่านั้นเพราะตอนนี้เอาตรงวันหนึ่งคนดูเราเป็นล้านกว่านะเพราะ เอา
แค่ แค่น้ำหอมมดดำก็หายากแล้วตอนนี้ หมื่นกว่าเนาะ
หอมมากคุณแม่อยู่นี่ เออเนี่ยหอมมากเลยมด
รับรองว่าหอมอะแล้วก็คุณหายากก็หยุดส่งมาไลน์ส่วนตัวนะฮะกรุณาส่งเข้าที่
ทีมแฉน้อยอกน้อยใจบอกทำไมเราไม่เห็นจะเคยแจกอย่างนี้เลยแม่วะ
แล้วกระเป๋าเรานี่คือแบบเด็กแนวมากนะฮะพอหิ้วไปปุ๊บนี่โหสุดยอดเด็กวัดเลยครับ
บ้านี่เราอุตส่าห์ทำน่ารักนี่ข้างหน้า นี่มีสองร้อยชุดนะฮะ
เห็นไหม นี่ ปกติแน่นอนว่าวันนี้คุณเชาเชามาแทนคุณหนุ่มกัญชัย หลายๆคนถามว่าคุณหนุ่มกัญชัยอาการเป็นยังไงอะไรยังไง แน่นอนครับ
เดี๋ยวเราพูดคุยกับเขาก่อนที่จะรายงานสถิติไม่ขอ
แอลกอฮอล์เช็ด นี่เอากระดาษทิชชู่เอากระดาษทิชชู่เปียกไหมนี่เอานี้ก่อนก็ได้รถเมล์เอาให้คุณผู้ชมใหม่นี่สูตรนี้ก็ได้อะ
เอ๊ะกัญชัยไม่รับโทรศัพท์นะอะในระหว่างที่รอกัญชัยหนูอ่านข่าวไปก่อนไหมลูก
ได้เดี๋ยวเราอัปเดตสถานการณ์ของพี่หนุ่มกัญชัยให้ฟังว่าเป็นยังไง
ก็คือเมื่อวานนี้เข้าสู่การกักตัวตั้งแต่วันแรกนะคะพอทราบข่าวปุ๊บว่าผู้กำกับโฆษณาที่ตัวเองมีโอกาสได้ไปเจอมาเนี่ยติดโควิด
พี่หนุ่มก็เริ่มการกักตัวก็คือตั้งแต่เมื่อวานที่มีการประกาศออกไปแล้วนะคะซึ่งพี่หนุ่มจริงเขาบอกว่าเขาเจอเนี่ยอยู่ประมาณสักแบบสิบห้านาที
คือห้องลงเสียงของห้องอัดนะคะมันก็จะแยกเป็นโซนที่เป็นสำหรับคนที่จะไปลงเสียง ห้องหนึ่งแล้วก็เป็นห้องกระจกนะคะอันนี้อันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไปด้วยกัน
และอีกห้องนึงก็จะเป็นห้อง control ที่ก็จะมีผู้กำกับทั้งผู้กำกับลูกค้าหรือว่าคนที่ mix เครื่อง เสียงอะเป็นแบบนั้น อยู่ในอีกห้องนึงซึ่ง ก็สามารถมองเห็นกันได้อย่างที่พี่หนุ่มเขาได้บอกไปว่าในห้องที่ลงเสียงนั้นเขาอยู่คนเดียว คล้ายๆ ห้องอัดเพลง อือฮึครับเออ

เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพอพี่หนุ่มทราบข่าวก็แจ้งเลยว่า ว่าเขาขอกักตัวนะคะเดี๋ยวเราโทรหาพี่หนุ่มอีกทีว่าเป็นยังไง
ลองไปฟังกัญชัยสักนิดนะฮะเมื่อวานนี้หลังจากจบข่าวใส่ไข่ลองไปฟังเสียงเขาสักนิดนึง
ผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับ แล้ว วันนั้นเองเนี่ย บังเอิญว่าผมอะ ได้ไปเจอกับทางผู้กำกับ
ซึ่งเป็น ผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าผู้กำกับท่านนั้นเนี่ยนะฮะ
คือเพิ่งจะแจ้งผมมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ว่าตัวเขาเองได้รับเชื้อโควิด
เพราะฉะนั้น ตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็น ผู้เสี่ยงสูงเหมือนกัน
คือเรียกว่าอาจจะต้องสังเกตอาการ นะครับแต่ณตอนนี้วันนี้ผมได้มีการเช็คปกติของผมอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่า แน่นอนด้วยมาตรการนะครับก็ก็มีความจำเป็นต้องเอ่อกักตัวสังเกตอาการ นะครับ
เดี๋ยวผมย้อนกลับไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อน วันวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมเองเนี่ย
ซับซ้อนมากเลยเหตุการณ์ คือเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะฮะ ดอกแรกเลยนะ ดอกแรกเลยนะที่ผมเจอเนี่ยนะฮะ
ก็คือ พระอาจารย์สมปอง นะฮะพระมหาสมปองเนี่ยท่านมาที่ช่องสาม
แล้วตัวท่านเองเนี่ยนะครับเอ่อก็ ก็จำเป็นต้องขึ้นมาถ่ายรายการที่บนตึกกับผม นะฮะ
ก็คือจะถ่ายรายการชื่อว่าโหนกระแสแต่เช้า แล้วปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับ
ในการตรวจมาเนี่ยประมาณสักสามเดือนกว่าละ ใครจะขึ้นตึกไปเจอกับผม
ใครจะเข้ารายการโหนกระแสแขกทุกคนที่มา ต้อง ใช้ ชุดว่าได้ยิน เสียงพี่ ชัดเปล่า
เอาละฮะ โอเคพี่หนุ่มกัญชัยอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีคุณหนุ่ม
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับอ๋อเป็นวีดีโอเออเป็น เป็นโฟนเป็นโฟนนะคะวันนี้เป็นโฟน

ก็ตอนนี้ไม่ไม่เป็นอะไรก็ยังปกติดีอยู่อะไรเงี้ยก็ ก็ต้องกักตัว
ก็ใช่ไงเราเราก็ไปให้คนอื่นเขากักเยอะอยู่หนุ่มก็ดีแล้ว
ก็นี่ไงถึงต้องกักไงเพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นการรับผิดชอบกับสอง
มันก็ควรจะต้องแบบชัดเจนว่าเออเราเราก็ควรจะต้องกักตัวอะไรอย่างเงี้ย

เมื่อเช้าเห็นมีข่าวลงว่าคุณมีเจ็บคอเจ็บ
อ๋อเอ่อคือคือพี่ไม่แน่ใจว่าพี่เป็นหวัดอยู่แล้วหรือเปล่า

คือเหมือนแบบมีอาการปวดหัวแล้วก็เจ็บคออะไรอย่างนี้

เขายังมีอาการแบบมีน้ำมูกไหลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้มันเมื่อกี้เพิ่งได้รับโทรศัพท์ต
ตอนที่มดดำโทรมาแล้วพี่ติดสายอยู่อะ เออมัน ครับ

คืออย่างนี้ผู้กำกับคนนี้ที่ติดเนี่ยนะ

แต่ทีนี้ผลที่ออกมาเนี่ยเหมือนตัวเชื้อเนี่ยมันน้อยมาก

การวิ่งเนี่ยมันตัดที่สี่สิบเออแต่ของเขาเนี่ยประมาณ
สิบห้า สามสิบหก เพราะฉะนั้น คือคือมันมันน้อยมากอะคือคือคือพืชนับเป็นเชื้อก็จะเหลือน้อยมากอะ ค่ะ
ถ้าเกิดมันยิ่งต่ำอย่างเช่นยี่สิบรอบอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่ง
เชื้อมันจะยิ่งเยอะเหมือนแบบตรวจแป๊บเดียวก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเขาปั่นปั่นแบบหลายรอบอะค่ะ
แต่เขาเขาถึงไปเจอว่าว่าเอ่อคนเนี้ยมีเชื้อโควิดแต่ว่าคือแสดงว่าน้อยมากแล้วอะไรเงี้ย
แต่แต่ก็แต่ก็บอกว่าบอกว่าเป็น แต่เมื่อกี้นี้ ทางทางฝั่งของผู้กำกับเนี่ย
ผู้กำกับคนนี้ไปตรวจมาใหม่ เมื่อวาน ครับ
แล้วผลเนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่า ไม่ติดว่ะ
ย้อนกลับไปสุนารีไง สุนารีหรือ อ่าสองวัน
อะไรนะพ่อของพี่สมรักอย่างเงี้ยไม่เป็นเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เขาบอกว่าถึงขนาด
ห้องแล็บเองก็งงเนื่องจากคนไปตรวจมหาศาล
คือพี่ก็เลยงงว่าเฮ้ยแล้วพี่ต้องยังไงวะ
แต่ทีนี้เราก็ยืนยันไม่ได้ไงเพราะว่าเขาอาจจะตรวจผิดหรืออะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ขอขออีกสองวันให้เอกสารตัวนี้มาก่อน
อย่างของ อืม แล้วแล้ว แล้วที่น่าตกใจคืออะไรรู้ป่ะเมื่อกี้อันนี้ขออนุญาต
เอาเอาข้อมูลของทางทางท่านภูมิกับท่านมาเปิดมามาบอกนะ
คือคือเมื่อกี้คุยอะเป็นห่วงเขามากเลย คือว่าพอเขารู้ว่าเขาเป็นอะ
แล้วปรากฏว่าก็ปรากฏว่าได้โรงพยาบาล แล้วก็มีรถมารับปรากฏต้องนั่งรถมากับคนที่เป็นโควิด อืม
ก็ใช่ไง แล้วตัวเองเนี่ยผลออกมากลายเป็นแบบ ติด
พี่อะไรวะพี่พี่เลยไม่รู้งงมันเกิดอะไรกันขึ้น
แล้วถ้าเกิดว่าความเสี่ยงมันก็จะเกิดขึ้นกับกับผู้กำกับคนนี้ละ

เออ ซึ่งณวันเนี้ย
มันตอบไม่ได้เลยว่าตกลงคือเขาเป็นหรือไม่เป็น

ถ้าไม่เป็นคุณก็จริงแล้วถ้าเขาไม่เป็นคุณก็ออกมาทำงานได้

ใช่เหมือนไอ้นุ้ยสุจิลาไง

คือพี่เชื่อว่าผู้กำกับท่านนี้อาจจำเป็นต้องตรวจ

ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นหรือเปล่าถ้าเกิดไม่เป็นเนี่ย

ถ้าจากพี่ออกจากการกักตัวอย่างน้อยก็คือต้องอาทิตย์หนึ่งอะ ค่ะ
ใช่ครับ อาจจะไม่ถึงสิบสี่วันอาจจะอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องรอผลซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ ว่าเขาติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าจริงเราดูกันไปอย่างนุ้ยสุจิลาอย่างนี้
สักพักหนึ่งคุณสมรักเป็นอยู่สามวัน
หรือพี่สุนารีพี่สุก็เป็นอยู่แค่วันสองวันเองนะ

ทุกคนคือตอนนี้ผลแล็บมันคนไปตรวจเยอะมาก
ขนาดมะดำรู้จักกับเจ้าของแล็บเขายังปิดมือถือหนีเลย

เพราะฉะนั้นก็พี่หนุ่มทำตามอย่างที่พี่หนุ่มบอกเนี่ยแหละ

แล้วก็การตรวจซ้ำของเขาอีกทีเจ็ดปี
เข้าสู่ปีที่เจ็ดที่ฉันร่วมทุกข์ร่วมสุข
ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเธอมาเจ็ดปี

ร่วมทุกอย่างเดียวไม่ได้ไหมกับมดดำเนี่ย ร่วมทุก

ฉันเนี่ยขอบคุณนะที่แบบว่าเจ้ากรรมนายเวรหนุ่ม

แต่เขาโอนให้ทีแสนทีละแสนนะมด

หลังไม่ค่อยโอนแล้ว รายการนี้นะเจ็ดปีอะ รายการอื่นอยู่มาเป็นสิบปี ค่ะ โอ้โหเออทำงานด้วยกัน
มานี่เกินสิบสามสิบห้าปีได้ไหมกัญชัย เออ อุ้ยตาย นานนานมาก นานมากสิบห้าสิบหกปี อืม พี่หนุ่มมีอะไรอยากพูดกับแฟนๆรายการไหม ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ไม่อยากเจออะ ว้าย หมายถึงไม่ไม่ไม่ใช่ไม่อยากเจอคุณผู้ชมนะไม่อยากเจอพี่มด

ฉันย้อนกลับไปได้อะวันที่เธอไปเอาฉันออกจากตึกแกรมมี่ฉันก็จะไม่ออกกูจะเกาะอยู่อย่างนั้นน่ะจริงๆนางเป็น
ไปเอาฉันมาออกจากตึกแกรมมี่นะเธอ เออ ฉันจะอยู่ที่ตึกกันแต่ฉันจะไม่ออกไปไหน โยนขี้ให้ผมเหรอ เออ ไม่แต่ตอนนี้ในสมองไม่มีเรื่องอะไรเลย
มีเรื่องแต่เรื่องเรื่องของของของไอ้ การตรวจโควิดครั้งเนี้ยโควิด
งงมากเลยอะมดดำมันมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไม่ข้างนอกข้างนอกมันเครียดกว่าเราเยอะ

เปลี่ยนลองเปลี่ยนบทบาทเป็นคนนั่งดูข่าวบ้างสิ

คือคือพี่บอกเลยพี่อะเคยจะอ่านข่าวอะ
แต่พออันนี้มาเจอของกับตัวเองว่าเฮ้ยตรวจเสร็จปุ๊บ
กักตัวเอ้ย ผลเป็นอีกอันหนึ่งไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วทำยังไงวะเนี่ย
เราได้แต่อ่านข่าววันนี้มาเจอกับตัวเองถึงจะรู้ว่า
เฮ้ย มันหนักจริง

บางทีอะ จินตนาการมันก็คิดเองได้

นะเธอหรือไม่ก็หยอดกัญชาแล้วก็นอนให้สงบ

เออนางแพ้กัญชาหรือไม่ก็ขึ้นลูกวิ่งเธอวิ่งกันเข้าไปให้มันชนสนัก
โอ้โหแต่เมื่อวานกูยิ่งกว่ารถไฟชนกูอีก รอดมาได้อ่านข่าววันนี้ก็บุญแล้วหนุ่ม หนุ่มเมื่อวานเนี่ยรถไฟบึ้มเลยไม่ใช่รถทัวร์เลยหนุ่ม โอ้โห เออ โอ้เต็มฐานีอะ ครับผมนะโดดโดดข้ามฐานีมาได้ หนุ่มหนุ่มจะเป็นจะตายเดี๋ยวค่อยไปส่งข้าวต้มแต่

อ่าฮะ อืม ดูแลสุขภาพค่ะผม งอนงอนดูแลสุขภาพนะพี่หนุ่มนะ คุยแล้ว เออแล้วก็แล้วก็ฝากขอบคุณแฟนๆที่ติดตามรายการข่าวใส่ไข่นะครับก็ครบรอบเจ็ดปีนะครับขอบคุณที่ที่ตามกันมาก็อาจจะเบื่อบ้างที่แบบเวลามีทะเลาะ

หรือบางคนอาจจะไม่ชอบเนี่ยขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่า เราพยายามทำโทนรายการให้เป็นเหมือนกับเรานั่งที่บ้านคุณอย่างเงี้ยก็เหมือน กับว่ามีอะไรก็นั่งคุยกันเป็นเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยครับ คือมันอาจจะแตกต่างจากรายการอื่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบรายการปลดปล่อยหน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ ขอบคุณมากนะครับก็ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ อืมค่ะ อืมครับผมครับพี่หนุ่มดูแลสุขภาพพี่
ขอบคุณนะคะ ได้ อีกสองวัน อัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวรอมาแจ้งผลอีกสองวันนะฮะ ไป ใบล่าสุดของผู้กำกับท่านนั้นนะตกลงเป็นหรือไม่เป็น อืมได้ครับผม นะ โอ เค นี่นี่ อย่างวันเนี้ยทางช่องแปดเขาก็ส่งกรมาคุณก้องโอเค ได้ค่ะพี่หนุ่ม ค่ะขอบคุณค่ะ โอเค นะฮะอ่าพี่หนุ่ม รอดแล้ว สบายแล้ว

มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมนะคะ แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า รายด้วยกันสำหรับยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ ห้าสิบหก รายยอด

เสี่ยงเพราะว่ายังไม่มีฐานข้อมูล
แล้วก็หลักฐานอ้างอิงมารองรับ อ่า ดับเบิลยู เอช โอ บอกอย่างนี้ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะปั่นป่วนสับสนในประเทศ อันนี้คือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาบอก

ค้านการใช้วัคซีนแบบสลับเข็ม
แต่สิ่งที่ค้านคือคนไปขอฉีดแบบนั้นกันเอง
ซึ่งก็คือคณะกรรมการสาธารณสุขบวกกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ
บนข้อมูลที่มีในแต่ละประเทศ
ความเห็นของนักวิชาการควรใช้สารตรงจากนักวิชาการครับ
ถ้าผ่านการย่อยมาจากสื่อเนี่ยสาระที่ได้อาจจะผิดเพี้ยนท่านว่าอย่างนั้น
คือเอาง่ายมีคนติงมาว่าจริงแล้วการฉีดสลับ
ยังไม่มีผลทางคือคุณหมอก็จะเชื่อผลการวิจัย

แต่สำหรับเมืองไทยเมื่อวานนี้ที่มีการบอก

จากแบบว่าในหลายหน่วยงานของในเมืองไทย

ทีนี้เนี่ยล่าสุดค่ะนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็มีการเปิดเผยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ติดตามความคืบหน้าการวิจัย
แล้วก็พัฒนาการผลิตยาฟาวิพิราเวียน
ในประเทศไทยนะคะสำหรับต้านไวรัสโควิดสิบเก้า

สามารถสังเคราะห์สารตั้งต้นที่มีความบริสุทธิ์

แล้วก็ยังเป็นการสังเคราะห์จากสารตั้งต้น

โดยไม่ต้องนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ
โดยปัจจุบันเนี่ยต้องมีการนำเข้ามากถึงร้อยละเก้าสิบห้าค่ะ
มากไปกว่านั้นในเดือนกรกฎาคมนี้
ทางองค์การเพศรัชกรรมคาดว่ายาฟาวิพิราเวีย

จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
แล้วก็จะเป็นการผลิตเชิงพาณิชย์
เพื่อให้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้านั้นเข้าถึงยาอย่างเพียงพอ
เมื่อทุกอย่างสำเร็จลุล่วง
ประเทศไทยจะสามารถผลิตยาฟาวิพิราเวีย
ในราคาที่ถูกกว่านำเข้าอย่างมาก
ทีนี้เมื่อวานมีอีกประเด็นนึงที่หลายคนถาม
ว่าโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย

ก็คือคนที่แบบว่ามีการจองวัคซีนตั้งแต่ สิบเก้า มิถุนาเป็นต้นไป

ทีนี้หลายคนก็บอกว่าเลื่อนมาเนี่ยมันจะครบเดือนแล้ว
ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเลยว่า
วัคซีนไปไหนเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด

เพราะว่าบางคนเขาก็ไปถามจากแบบว่าศูนย์ข้อมูลโควิดบ้าง
เข้าไปถามโครงการไทยร่วมใจบ้าง
แต่บางทีการเข้าไปถามหรือว่าไปตอบ
ไปแบบสอบถามไปในเพจหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
สิ่งที่ได้ตอบกลับมาก็จะเป็นเหมือนแบบว่า

ว่าถ้าสมมุติเลื่อนวัคซีนไปแล้วจะยังไง

ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนก็จะถาม
ซึ่งเมื่อประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมา
ทางทางโฆษกพงศกรขวัญเมืองอะนะคะ
ก็มีการให้สัมภาษณ์เรื่องของบอกว่า
คนที่จองผ่านโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย

ก็ตอบบอกว่าคือมีการขอวัคซีนไปสองล้านห้าแสนโดสค่ะ
ก็จะได้รับการจัดสรรมาเนี่ยแค่เจ็ดแสนโดส

ทีนี้เนี่ยมันได้มาแค่เจ็ดแสนโดส
จากตอนแรกที่เขาวางเอาไว้ว่าเขาขอไปสองล้านห้าแสนโดสค่ะ
มันก็เลยทำให้เหมือนการจัดสรรวัคซีนมาได้ไม่เพียงพอ
ปริมาณการที่จะได้ฉีดวัคซีนตามที่เราแบบว่าคาดการณ์เอาไว้
มันก็เลยไม่ได้เป็นไปตามคาดแบบนั้นหรือเปล่า
ต้องยอมรับอันนั้นคือเรื่องวัคซีนทุกคนเครียดหมด
ถ้าจะเล่าเรื่องดราม่าวันนี้คงจะแบบว่าเยอะอะ

ค่าน้ำค่าไฟอย่างที่รู้ว่าเราเชื่อว่าบ้านทุกคนค่าน้ำค่าไฟแพงขึ้นไหมล่ะ
แพงขึ้น แพงขึ้น ถูกต้องแพงขึ้นอยู่ดี แพงขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อากาศมันคงจะร้อนเราคงจะเปิดแอร์กันเยอะอากาศมันคงจะร้อน

ขอบอกเลยวันนี้การประชุมคอรมอลเขามีมติ
อนุมัติการเยียวยาเพิ่มในห้าสาขาอาชีพ
เรารู้อยู่แล้วว่าสิบจังหวัดที่ได้รับการเคอร์ฟิลล์เนี่ย
จังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มแล้วกัน
อันนี้เขาจะเยียวยาเฉพาะสิบจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้ม
หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
อย่างที่บอกมีใครบ้างกรุงเทพอย่างพวกเราเนี่ยได้กันหมดเลย
นครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนาราธิวาสปัตตานียะรา

อย่างแรกเลยคือจะช่วยเหลือแรงงานในระบบประกันสังคมก่อน

อย่างเรานี่ถือว่าส่งประกันสังคมนะครับ
แล้วก็นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการปิดกิจการก่อน
แล้วก็มาตรการการควบคุมระบาดเพิ่มจากสี่สาขาอาชีพ
เป็นเก้าสาขาอาชีพโดยสาขาที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ในห้าอาชีพเนี่ย

เขาบอกอันนี้มีปัญหา สาขาการขายส่งแล้วก็การขายปลีก
ซึ่งเราก็จะต้องไปดูปีกย่อยอีกนะฮะว่าเขาจะเยียวยาอะไรกันบ้าง
สาขาซ่อมยานยนต์ร้านเปลี่ยนยางร้านอะไรถูกต้องอู่อู่ซ่อมรถอะไร
สาขาบริหารและสนับสนุนวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมวิชาการ
ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับผมแล้วที่สำคัญสาขาข้อมูลข่าวสารและการศึกษา
อันนี้คือสิ่งที่เขาจะเพิ่มขึ้นมาเอาง่ายถ้าสมมุติคุณจ่ายประกันสังคม
หรือเป็นผู้ที่ประกันตนตามมาตราสามสิบสามส่วนใหญ่เราทำงานในออฟฟิศองค์กร
เขาจะมีการประกันตนให้พวกเราอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ ใช่ฮะ
จะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยสองพันห้าร้อยบาทต่อคน
แล้วก็ลูกจ้างที่ได้รับชดเชยจะได้รับเงินเดือนห้า
ต่อคนเนี่ยรวมกันคนละไม่เกินหมื่น

ถ้าแยกตามคุณแม่เขาบอกว่าได้รับการช่วยเหลือคือคนที่
ก็เป็นประกันสังคมมาตราสามสิบสามก่อนหน้านี้เขามีเรารักกันใช่ไหมคะ
ได้สองพันห้าแต่ถ้าคือลูกจ้างที่ได้รับการชดเชย
หมายว่าที่โดนออกหรือออฟฟิศปิดเนี่ย
ก็จะได้เพิ่มอีกเจ็ดพันห้าไงคุณแม่

คือออฟฟิศคุณปิดสมมุติออฟฟิศคุณปิด

ใช่คือออกจากออฟฟิศไปแล้วหรือโดนเลิกจ้างหรืออะไร
เลิกจ้างหรืออะไรคุณได้เดือนละหมื่นถูกต้องไหมฮะ
สำหรับผู้ประกอบการผู้ประกอบการอย่างคนที่เป็นเจ้าของบริษัท
เธอทำบริษัทถูกต้องมีลูกน้องกี่คน

ก็คือลูกจ้างคนหนึ่งเมย์จะได้สามพันบาท

จะได้สามพันบาทแต่ลูกจ้างเมย์อย่าเกินสองร้อยคนนะ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน ถูกต้องต่อเดือนเนี่ยอย่าเกินสองร้อยคน
ส่วนที่มีการผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบเนี่ย
ก็จะได้รับความช่วยเหลือคนละห้าพันบาท
แต่ถ้าลูกน้องตุ๋ยหรือลูกน้องตายเมย์ต้องจ่ายห้าหมื่นบาท
ค่าทำไอ้นี่ใช่ไหม ค่าทำศพซึ่งตอนเนี้ย
คือรัฐบาลเขาก็จะไม่จ่ายให้คืออันนี้เขากฎหมายคือสมมุติเราทำงานบริษัทอะไรกันอยู่แล้ว
แต่ที่เรากินเงินเดือนที่เราส่งประกันสังคมเกิดลูกน้องเสียชีวิตเสียชีวิต
เจ้าของบริษัทต้องจ่ายให้ห้าหมื่นบาทต่อคนอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าของบริษัท
ไม่ใช่เจ้ารัฐบาลแล้วนะฮะ ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการผู้ประกอบการเนี่ย ครับ
อย่างที่บอกคุณมีลูกน้องกี่คนคุณไปดูคุณได้รับอยู่แล้ว
สำหรับคนที่เสียหายเนี่ยจะได้รับรายละ สามพัน บาทต่อหนึ่งคนเนี่ยนะครับ
จากนี้สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะได้ในพื้นที่สิบจังหวัดคือ
จะลดค่าน้ำค่าไฟในวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
แบ่งเป็นลดค่าไฟในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสิบจังหวัด
ระยะเวลาสองเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม
แล้วก็ลดค่าน้ำในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสิบจังหวัด

ค่าไฟเขาจะมีปริมาณอยู่ว่ากี่หน่วยจะลดเท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วเขาก็จะไปเทียบในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตอนนี้ต้องกลับไปนั่งมองอีกว่ากุมภายอดเรามันเท่าไห

ใช่เพราะบอกว่าถ้าสมมุติว่าใช้ไฟเนี่ยไม่เกินร้อยห้าสิบยูนิตเนี่ย
ก็ใช้ฟรีเลย แต่ถ้าสมมุติว่าใช้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูนิตเนี่ย อืม
เขาก็จะตัดตั้งแต่ที่เก้าสิบ นะครับอ่าเก้าสิบหน่วยแรกนี่ไง
คือเอาง่ายไม่เกิน๑๕๐หน่วยต่อเดือนเนี่ย
ให้ใช้ฟรีเก้าสิบหน่วยแรกเพราะฉะนั้นคุณก็จะจ่ายอยู่แค่หกสิบหน่วย
แต่ถ้าสมมุติคุณใช้เกิน๕๐ ๑๕๐หน่วยต่อเดือนเนี่ย
หรือน้อยกว่าเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยให้คิดตามจริง

มากกว่าเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่โอ้โหห้าร้อยหน่วยฉันก็ใช้

นี่มันมีหน่วยอื่นอีกนะพี่มดเห็นไหม
มีถ้าใช้มากกว่าเนี่ยหนึ่งพันหน่วยอันสุดท้ายเนี่ย
เท่ากับเดือนกุมภาพันธ์บวกด้วยหน่วยที่มากกว่าหน่วยของเดือนกุมภาพันธ์

อันนี้เราก็พยายามเขียนให้ยากง่ายสุดแล้วคุณแม่
แต่คุณแม่ไม่ได้หรอกเพราะเดือนนั้นคุณแม่ล้างบ่อปลาปลาคุณแม่ตายไง

เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอปลายเดือนนี้ยอดมา
แล้วก็จะอาจจะพอเข้าใจว่าในหน่วยปริมาณการเช็คเป็นยังไง
เขาก็คิดมาให้ทุกครั้งมีคำนวณส่วนลดจากรัฐบาลเท่าไ

แต่ก็บางทีมันก็ช่วยสำหรับคนที่ตอนนี้ไม่มีงานทำ
คนที่อยู่บ้านที่ไม่ได้เปิดแอร์ทั้งวันที่แบบใช้เน็ตเออใช้ใช้ใช้ไฟพอสมควรอะ ครับ
มันก็ช่วยลดภาระของประชาชนได้เยอะพอสมควร
ซึ่งที่การชดเชยครั้งนี้ก็คืออยู่ในพรกรกู้เงินห้าแสนล้านล้านถูกไหมคะ
น่าจะใช่ฮะนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าค่าน้ำนี่คือลดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ล้านล้านก็ยังใช้ไม่หมดเลย
ที่กู้มาล้านล้านก็ยังใช้ไม่หมด

จี้ห้ามนำเสนอข่าวเข้าใจไหม
ตอนนี้มันผิดกฎหมายสมมุติข่าวอะไรที่ไม่เป็นจริง
ไม่แต่ถ้าพี่ซูบอกว่าถ้ามันเป็นความจริงพูดได้

คุณแม่ก็เอาไปปรึกษากับท่านรองประธานสภาให้หน่อยได้ไหมแม่

นู่นไปถามไอ้มิ้วไปถามภาคภูมิ

วันหลังก็เอาภาคภูมิกับมิ้วมานั่ง รอก่อน เออ มึงออกไปอีบ้าถามได้ยังไงถามแต่ละอย่างถามได้ยังไม่คุณแม่ก็โทรถามคุณพ่อให้หน่อยไงเราประธานสภาให้หน่อยว่าแต่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้คือเพื่อเป็นการอย่างที่บอกดูสิแล็บยังไงก็ทำงานไม่ทัน แล็บยังไงก็ทำงานไม่ทันนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าว ถูกต้อง
รายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเห็นชอบให้สถานพยาบาลแล้วก็หน่วยตรวจหาเชื้อโควิดเนี่ย
ใช้ชุดตรวจแอนติเจนแบบทราบผลเร็วก็คืออย่างนี้แหละที่เราเคยเห็นกันเนี่ยนะครับ
แล้วก็เพิ่มโอกาสในการแก้ปัญหาของประชาชนต้องรอคิวนานในการตรวจเชื้อเนี่ย
ด้วยวิธีการเก็บตัวอย่างเชื้อจากจมูกแล้วก็ไปวิเคราะห์ผลทางห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์
ซึ่งค่อนข้างจะแม่นนะอันนี้ไม่ใช่ไม่แม่นนะซึ่งกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แนะนำว่า
การใช้ชุดตรวจดังนี้หนึ่งใช้ไม้สวอปป้ายเก็บตัวอย่างในเชื้อจากโพรงจมูกหรือลำคอก็ได้นะฮะอันนี้
แล้วก็จุ่มไม้สวอปเนี่ยลงไปในหลอดที่มีน้ำยาเขาจะมีหลอดน้ำยาที่สกัดในหนึ่งชุดเนี่ย ถูกต้อง
แล้วก็หมุนแล้วก็บีบอย่างน้อยห้ารอบ แล้วก็หยอดน้ำยาลงในตลับทดสอบตามจำนวนที่ชุดตรวจกำหนดนะครับ อ่าหมุนกลับไปกลับมาหมุนกลับไปกลับมา
แล้วก็รอผลให้น้ำยาเนี่ยตามช่วงเวลาสักสิบห้านาทีที่ชุดตรวจก็กำหนดไว้สิบห้าถึงสามสิบนาทีนั่นแหละ
แล้วก็อ่านผลปรากฏว่าหลายคนตรวจเจอถ้าตรวจเจอคุณมั่นใจก่อนเลยว่าเจอแน่
เพราะถ้า rapid test เจอนี่คือเจออยู่แล้วนะครับหากผลออกมาเป็นบวกแถบปรากฏเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสองแถบ
คือแถบแถบแถบทดสอบแล้วก็แถบควบคุมถ้าผลเป็นลบเนี่ยจะปรากฏเฉพาะแถบควบคุมจะขึ้นมาขีดเดียว
สมมุติคุณติดโควิดเนี่ยมันจะเป็นสองขีดนะฮะแล้วก็ผลใช้งานไม่ได้จะไม่มีแถบควบคุมปรากฏขึ้นเลย
เหมาะสำหรับคนทั่วไปใช้งาน
เพื่อคัดกรองเชื้อสำหรับผู้ต้องสงสัยแล้วก็ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการป่วยเนี่ยนะครับ

การตรวจแบบวิธีนี้ไม่สามารถตรวจหาเชื้อโควิดที่มีปริมาณน้อยได้

อก็ถึงบอกว่าถ้าตรวจเจอน่ะเป็นแน่

ซึ่งหมายความว่าหากคุณเพิ่งติดเชื้อหรืออยู่ในระยะฟักตัวของโรคเนี่ย

จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับบุคคลที่ทำการตรวจ
เขาถึงบอกว่าฉันถึงบอกว่าโอเคใช้อะดี
แต่ขอให้แบบว่าคนที่มีความสามารถก่อนไหมสักเดือนเนื้อแรกเนี่ย

คือปกติเนี่ยคือถ้าไม่พบเชื้อเนี่ยจะไปอยู่ที่ขีดสีแดงเนี่ย

มันจะมีปริมาณน้อยตอนนี้คือจริงแล้วจะรู้ผลภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง

วันนี้คำถามก็คือว่าเฮ้ยอีกหน่อยเนี่ยเราต้องซื้อกันเนี่ย

บาทนะ อ่าใช่บางที่ก็ถูกหน่อย

แฟนรายการเราที่อยู่ต่างประเทศมีส่งเข้ามาบอกเหมือนกันว่าของเขาประมาณร้อยนิด

ก็ใช่ไงเมืองนอกทำไมถูกกว่าอันนี้ก็คำถามที่เราตอบถามกันอยู่เหมือนกัน

เพราะฉะนั้นวันนี้เขาถามว่าแต่คนเอามาขายตอนนี้ผิดกฎหมายนะฮะ

วันนี้รองนายกรัฐมนตรีคุณวิศนุเครืองามเนี่ยเขาเปิดเผยถึงกรณีกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ดระบุว่าการเผยแพร่นะฮะ
อย่างที่บอกว่าหลังจากนี้ใครที่จะเผยแพร่เรื่องอะไรก็แล้วแต่
ใครเผยแพร่ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวัดกลัวหรือมีเจต
บิดเบือนข้อมูลข่าวสารจนเกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
และกระทบต่อความมั่นคงของรัฐถ่ายแองจี้นะครับ
แม้จะเป็นความจริงแม้จะเป็นความจริง
คุณแม่อ่านตัวเองฟังหรือเปล่า หล่อนก็มีความ
หล่อนก็มีความผิด
ผิดว่าถ้าเสนอข่าวข้อเท็จจริงไม่ถือว่ามีความผิด

นี่จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
เมื่อถามว่าการกำหนดเช่นนี้มันเป็นการกำจัดจำกัดเสรีภาพประชาธิปไตยหรือเปล่า
ในการนำเสนอข่าวสารคุณวิศนุบอกว่า ข้อความ
ดังกล่าวเนี่ยนะฮะลอกมาจากพรกฉุกเฉินถ้าเป็นการจำกัดเสรีภาพก็ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ตอนออกพรกฉุกเฉินแล้วสิ ส่วนข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยจะใช้เวลาสิบสี่วันครับ เว้นแต่ประเมินสถานการณ์ความเหมาะสมต่อไป ครับ อ่าฮะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาประเมินอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
โดยดูได้จากตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตนั่นเอง

ไม่เขาอาจจะกังวลในเรื่องของข่าวต่างๆคุณแม่
ที่เข้ามาตอนนี้ว่าเดี๋ยวผิดเดี๋ยววัคซีนได้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ไง

วัคซีนจะเอาไงฉีดไข้ได้ไหม
ทางหมอก็บอกว่าเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ยังไม่มี การวิจัยรองรับ
คุณแม่มันตีความหมายไม่เหมือนกันไง

นี่แอบเล่าได้ไหมคะนี่เป็นเรื่องที่ประสบพบเจอจริง
พอดีญาติ ลูกพี่ลูกน้องคุณแม่เขาติดโควิด
เด็กกว่ารถเมย์นะท้องแปดเดือน

เพราะว่าลงไปโรงพยาบาลสนามด้วยความที่พอแบบคันแบบอายุเยอะแล้ว

พอไปอยู่โรงพยาบาลสนามเขาก็จะมีความกังวลเรื่องที่ว่าไม่รู้ว่าจะมีการคลอดตอนไหน

ในขณะที่โรงพยาบาลเองที่เป็นโรงพยาบาลเลยค่ะก็คือเต็ม

อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็จะต้องตอนนี้เขาก็รออยู่คนท้อง
บอกมีหลายเคสมากที่เป็นคนท้องแล้วยังรอเตียงเหมือนกัน
เยอะมากเมเมื่อวานนี้คนโทรมาหาฉัน
คนอายุเยอะก็เยอะเด็กเล็กก็เยอะอะไรอย่างนี้
คือวันนี้สิ่งที่จะวิงวอนขอให้รัฐบาลช่วยบอกหน่อยว่าเฮ้ย
ถ้าสมมุติเราจะใช้บ้านเป็นที่กักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะออกมาเป็นยังไงยาจะเป็นยังไง

เพราะเมื่อเรากักตัวเขาปุ๊บข้าวปลาจะกินกันยังไง
ค่ะ นะฮะแม้กระทั่งเขาบอกไอ้พวกเครื่อง antigen test และ rapid test ทั้งหลายเนี่ย

สี่ร้อยสมมุติจะต้องตรวจสามครั้งก็พันกว่าบาท
ใครจะช่วยเราออกหรือทำให้ราคามันถูกลงกว่านั้นได้ไหม

ก็อันนี้ขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า

คุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อความมาอวยพรวันเกิดนะฮะครบ
รอบเจ็ดปีนะครับของข่าวใส่ไข่

นะครับบอกบางกอกน้อยฝนตกจ้า
อีบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอวยพรกันนะ
ครับผมนะ ขอแบบแฮชแท็กแบบว่าส่งตัวหมายเลขโทรศัพท์มาด้วย

คุณจะได้เป็นกล่องสุ่มนะฮะใครจะได้ของมะดำหรือของรถเมย์พิวก้าด้วย
แล้วก็เป็นน้ำหอมนี่มาดามฟินถ้ามึงเป็นมาดาม

รางวัลนะครับผมเดี๋ยวเบรกสักครู่ช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อครับ
ครับผม อ่าใช่ฮะมดดำเมื่อวานเพลงหนึ่งครับผม ตอนนี้เพลงมันจะเยอะซะหน่อย อย่า

วันนี้เป็นเพลงอยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ
ชั่วข้ามคืนครับคุณผู้ชมครับหนูน้อยร้องเพลงอยากกินหมูกระทะกับเธอ
โดนใจโซเชียลในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ
กลายเป็นคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับเพลงอยากกินหมูกระทะกับเธอ ซึ่งได้น้องเททีนะครับเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ
โดยเพลงดังกล่าวนี้มีเนื้อร้องเพียงว่าอยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ

อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะลองไปฟัง กันสัก นิดนึงสิฮะ เพลงอยู่นี้ ลองฟังอะไปฟังฮะ

มกราคมนะครับผู้ชมเนี่ยก็เพียงหลักพันเท่า

และที่สำคัญคือหนุ่มบอยปกรณ์ของเราครับ
โดยมีผู้ชมกว่าเจ็ดแสนครั้งเป็นที่เรียบร้อย

แต่กลับโดนใจใครหลายคนนะฮะ
นี่นะบอยปกรณ์เข้าไปเม้นด้วย
กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงเพลงก็เยอะ
ถูกต้อง แต่อันนี้ช่วงนี้ก็เครียดกันเยอะ
ติดโควิดมีนะฮะไม่ใช่ไม่มีแต่อันนี้ไม่ใช่พระติดโควิด

ตอนเช้าสวดมนต์ตอนกลางคืนเต้นระบำ
คือเอาง่ายเราเคยเล่าข่าวอย่างนี้บ่อยแล้ว
พระในอารามหลวงทำตกใจเลยกลางวันเป็น
ตกกลางคืน นี่ตอนเช้าเป็นพระตอนกลางคืนสวยมาก แบบไหน

เขาโพสต์เรื่องราวที่ค่อนข้างจะน่าตกใจเลยล่ะ
โดยระบุว่าอุบลราชธานีส่งเข้าประกวดอีกแล้วค่ะ
ทราบว่าเป็นพระสังกัดวัดมหานารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
มีคนเอารถไปให้เจิมเพียบเลย มีคนเอารถไปเจิมเพียบเลยตกกลางคืนแม่ตอนเช้าเจิมรถใหญ่เลยตกคืนนู่น
แปลงร่างเป็นผู้หญิงอย่างนี้ อย่างนี้

ก็รวยอะนางไปเอาวิกเวิร์กเลยเตรียมไว้เสร็จหมด
คือพระครูวิบูลนะฮะกิจจารักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามพระอารามหลวงคณะห้าเนี่ย
บวชเรียนมาแล้วเนี่ยบวชเรียนเป็นสามเณรเนี่ยมาสามปีแล้ว นะฮะ
เวลาใครออกรถใหม่ท่านก็จะไปเจิม
ใครขึ้นบ้านใหม่ท่านก็จะไปเจิม

ก็รับกิจนิมนต์ก็เจิมและญาติโยมตามหน้าที่ปกติ

สามเณรเขาก็ออกอาการตุ้งติ้งอยู่แล้วนะ
ก็เคยตักเตือนให้อยู่ในกรอบพอสมควร
โดยหลังจากเห็นภาพแปลงโฉมพระก็ร้องไอ้ยา

ถามว่าพระตกใจไหมเจ้าอาวาสเขาก็แอบตกใจเหมือนกัน
เจ้าอาวาสเองก็ตกอกตกใจ
รู้สึกตกใจกับการกระทำที่ไม่เหมาะสม

หรือหลังบวชเพื่อพิจารณาว่า
แปดปีเปิดเผยว่าภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปเป็นภาพของเขาจริงเป็นภาพของเนรจริง
แต่เป็นภาพสมัยเมื่อหกปีก่อน ถูก อยู่ในช่วงมหนึ่งอะตอนนั้นตนไม่คิดว่าผิด อืมภาพเก่า ฮะ
ก็อยากแต่งเล่นขำอันนี้คือสามเณรเขาพูดอย่างนี้นะฮะก็ส่งกันในกลุ่มเพื่อนเนรอะ
แต่ภาพที่หลุดออกมาสองสามวันก่อนคิดว่ามีการใส่ร้ายเพราะปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำแล้ว
คือเนรก็มีกรุ๊ปไลน์ ไลน์กรุ๊ปไว้แชทกันเหมือนกัน นะ ไลน์กรุ๊ป
ทางเพจยังโพสต์ภาพสามเณรจากวัดจังหวัดอุบลราชธานีที่แต่งกายเป็นสาวในใส่วิกทานอาหาร
พร้อมระบุว่าอุบลราชธานีส่งเข้าประกวดอีกแล้วไปฟังเสียงสามเณรกันฮะ ครับ
เป็นภาพตั้งแต่ผมอยู่มหนึ่งครับ และซึ่งที่ผมผมยอมรับ
แล้วซึ่งในภาพนี้มันก็ตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่ผมอยู่มหนึ่งก็คือตอนนี้ผมอยู่มหกแล้วครับ ผมก็
มาหกปี อืม ผ่านมาหกปีแล้วอย่างที่เรารู้ต่างจังหวัดเนี่ย

การบวชเนรก็คือพ่อแม่ส่งลูกมาเรียนหนังสือ

ให้เด็กฝึกธรรมะด้วยฝึกวินัยฝึกอะไรทุกอย่างเลย
แล้วก็ได้เรียนหนังสือเขาก็จะเหมือนเด็กทั่วไป
เพราะตอนพี่ชาวบวชตอนนั้นเนี่ยมีเนรเยอะกว่าพระอีกนะในวัดนะฮะ
เพราะว่าพ่อแม่แถวนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ลูกเนี่ยตื่นเช้ามาปุ๊บเสร็จเนี่ย
ก็คือเป็นเนรแล้วก็มาเรียนหนังสือที่วัด

ทำวัดเช้าเสร็จก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็มาทำวัดเย็นนะฮะตอนนั้นครับ
ต้องเบรกแล้วจะหมดเวลาแล้วนะฮะเหลืออีกสองเบรกเบรกละสองนาที

ขออนุญาตบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะเมื่อกี้ที่เรามีการแจ้งไป
เพราะว่าเมื่อกี้นี้มีหลายท่านส่งเบอร์มา
เราก็ไม่รู้ว่าจะมีมิจฉาชีพหรือว่าอะไรยังไง

จะแจ้งแล้วติดต่อกลับไปจากข่าวใส่ไข่เลยนะคะ
อันนี้บอกไว้ก่อน จะได้เซฟกันไว้ก่อนนะฮะ
พี่โน๊ตอุดมนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนพิษโควิดค่อนข้างจะหนัก
แต่วันนี้ล่าสุดเพจเดียวเนี่ยได้เผยภาพพี่โน๊ตอุดมเนี่ย
เข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่ายที่ถ้ำพระบำเพ็ญบุญอำเภอพาน
จังหวัดเชียงรายฮะโดยได้รับฉายาทางธรรมว่าอธิจิตโต
แปลว่าผู้มีจิตสูงก็หลายคนร่วมอนุโมทนาบุญ
ขออนุโมทนาบุญกับพี่โน๊ตด้วยแล้วกัน นะฮะนี่อนุโมทนาบุญร้านอาหารเขาปิดที่เชียงใหม่ ครับผม ปิดฮะ
เป็นคนที่โดนผลกระทบกันเยอะพอสมควรแต่ที่จริงทุกคนโดนหมดอะ วันนี้ทุกคนโดนหมดไม่มีใครไม่ โดนหมด
โดน นะฮะโอ้โหดูพระ
ดนี่เลื่อมใสเลื่อมใส อะแน่นอนเอสุภาชัย แม่เบี้ยสองพันยี่สิบเอ็ด ไม่มาไม่ได้เล่นแต่มาทุกคิว นางเล่นเองไหม มาทุกคิวมาแต่ง
หน้าทำผม มาดูมาดู แต่ผู้กำกับภาพว่าไม่ได้เพราะภาพเบี้ยว แต่ว่าพักก่อนพี่เอเดี๋ยวภาพเบี้ยวให้พี่เอได้ดีแล้ว ไม่ตู้เหรอ มีพี่เอเขาไม่ได้ทำเองนะเขาจะมีน้องอีกคนนึงที่แบบว่าคอยทำให้ตลอดไปด้วยกันทำเก่งมากทำได้ทุกอย่างเขามีฝ่าย ฝ่ายไอทีอยู่ข้างตัวนางเลย นางต้องแต่งหน้าทำผมนางมีฝ่ายไอทีบีบบีบรูปบีบเลิฟให้นางเสร็จหมด มือตัดต่อ โอ้สุดยอด ถูกต้อง
วีดีโอก็ได้ เออนี่รถเมย์มาแล้ว
ต้องไปประกบคู่กันสักนิดนึงเขาเรียกว่าใกล้จะได้ชมกันแล้วนะคะ
สำหรับละครฟอร์มยักษ์มากทีเดียวสำหรับแม่เบี้ย สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ที่มีน้องนาวที่สาน่าคุณเอสกันตะพงศ์รวมไปถึงรถเมย์ด้วย

สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ สองทุ่ม ครึ่ง ลอง ดู นะ แซ่บมากหนู บอก เลย ครับ สวย ทั้งคู่ เลย อะ น่าดูน่า ดูเราไปดูteaser กันสักนิดหนึ่งไหม
เขาบอกว่าเป็นแม่เบี้ยแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน

ถ้าชอบก็ซื้อเลย เห็นคุณบ่นตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วว่าอยากได้บ้านเรือนไทยแต่
มีบทแบบนี้เหมือนกัน โชคชะตา
ตาข้ออ้าง ทุเรศทุเรศให้ผู้ชายมัก อ๋อ
มากสมสู่กับผู้หญิงแพทย์สยาม มาข้างหน้าพี่เมย์
โอ้ยเม หนูเล่นเป็นเมียหลวง หลังสี่ห้าปีหลัง
ไม่มีบทไหนเบาสำหรับหล่อนเลย ไม่เบาเลยเรื่อง

ให้กลับมาเล่นแบ๊วอีกทำได้ไหม ได้
จริงเหรอ จะไม่มีใครไว้ใจให้เล่นแบ๊ว
ทำไมไม่มีใครให้เล่นไม่รู้ ไกลแล้วมีใครเชื่อแล้วล่ะ
นอกจากมีคำว่าแอปมาด้วยคนถึงเชื่อ
ต้องฝากติดตามจริงอันนี้ค่ะเพราะว่าเราถ่ายทำกันตั้งแต่ปีที่แล้วทั้งปีนะคะ
ครึ่งปีกว่าแล้วเนี่ย ถูกแล้วเมื่อกี้นี้ดู อ่าฮะ นางเจ๊งเพราะซีจีเนี่ย นาง นางเจ๊ง พี่เอบอกว่า
ลงทุนแบบเต็มที่มากจริงแล้วน้องรถเมย์มีฉากเข้มข้นด้วยไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย

ก็ต้องตัดซีจีใหม่ใช่ไหม ใช่ ใช่
มันถ่ายอะนะฮะ

เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะพักกันสักครู่ฮะ
เอาละฮะแน่นอนวันนี้เราเข้าสู่ปีที่เจ็ดข่าวใส่ไข่
นะฮะแล้วก็มีนี่ของน้องรถเมย
กระดาษทิชชู่เปียกนะคะฝากไปให้ใช้กัน

แจกไม่ต้องกลัวขายของ
ก็ไม่ต้องซื้อขอให้แบบเป็นส่งเป็นกำลังใจ
ให้กับหลายคนในการสู้โควิดครั้งนี้
แล้วก็มีของมะดำด้วยเนี่ย ลองดูกัน ฮะ นี่ สองพรีเซนเตอร์
กระดาษทิชชู่เปียกเราก็ให้ไปด้วยนะคะ
ฮูก้าแบรนด์ที่รถเมย์ทำเองอันนี้นะคะตอนนี้จริงมีวางจำหน่าย
แต่วันนี้เราไม่ต้องจำหน่ายเราให้ไปเลย สองร้อย รางวัลเราให้ฟรีนั่นแหละ
พวกเราก็อยู่คู่กันมาตั้งแต่ วันแรก เนาะ ถูกต้อง
ขอบคุณสำหรับการติดตามอันนี้ถือว่าคนที่ได้ไป
พร้อมกัน นะฮะเดี๋ยวใครจะได้ไปเดี๋ยวแองจี้เป็นคนสกรีนนะ

ยังส่งได้อยู่เดี๋ยวเราเลือกไปสองร้อยรางวัล
ขอบคุณที่ติดตามพวกเราทุกคนค่ะแล้วก็
จะพัฒนาสิ่งดีมาเพื่อคุณผู้ชมต่อ
จะพัฒนาใช่ไหมใช่นะครับถึงแม้วันนี้ เราจะพัฒนาไปเรื่อย
ถูกต้องถึงแม้พี่เช้าได้อ่านได้ข่าวเดียวพรุ่งนี้
ครับผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ
Happy Birthday ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ